ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่านะครับ
เราย้ำเตือนหลายครั้งเรื่องของการเคารพกฎจราจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณไฟจราจร
ไฟแดงหยุดเถอะครับอย่าฝ่าไฟแดงแบบมอไซคันนี้
มันอันตรายจริงๆไปติดตามกันเลยในช่วง ตลอดพาแปด ตลอดพา แปด คุณดูนะนี่คือความอันตรายจริงๆฮะรถฝั่งนั้นเขาไฟเขียวหมดแล้ว
ทุกคันก็ออกตัวเป็นปกติแต่มอไซคันนี้ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง พุ่งมาจากไหนไม่รู้ผมเชื่อว่าจุดนั้นมันต้องเป็นไฟแดง เนี่ย พุ่งมา เลยอะ เออ ค่ะ แต่เขาพุ่งมาไม่สนใจใครเลยค่ะ
ขณะที่ฝั่งที่รถเขากำลังเดินหน้ามาเนี่ยมันต้องไฟเขียวแน่ๆเพราะหลายคันต่างก็มุ่งหน้าออกมาถูกไหม โอ้โหแล้วชนเต็มๆอะ เนี่ยฮะ คัน นี้ไม่ทันได้รู้หรอกครับเพราะเป็นกระบะที่อยู่เลนในๆหน่อย ค่ะ อืม ยังไงเนี่ยโอ้หวาด
เจออีกทีก็คือมันประจันหน้ากันแล้วอะ ดูอีกทีนะบางคันผ่านไปแต่นี่คันนี้ไม่ทันหรอกครับเพราะเขาไม่เห็น
เร็วมากเลยทำไมโอ้โหขนาดนี้
คือน่าสงสารมากนะครับคือต้องสงสารกันแหละเพราะเขาบาดเจ็บนะคุณผู้ชม
ผู้ที่เขาบาดเจ็บก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ชื่อว่าคุณศิวาสอุ่นเรียน

โอ้โหดูสิรถเข้าไปอย่างนี้ หัวแตกด้วย
แล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือแล้วก็ประถมพยาบาลก่อนนะครับ

โรงพยาบาลบ้านค่ายส่วนคนขับรถกระบะที่พุ่งชน
อะไรหรอกแต่ก็ต้องอยู่ให้การกับทางตำรวจก่อนนะ
ไม่ได้มากล่าวโทษอะไรยังไงกันให้ดูภาพ
แบบนี้เพื่อฝากเตือนภัยกันจริงเรื่องการฝ่าไฟแดง

ยังไงต้องระวังครับคุณผู้ชมอย่าแบบว่าไปคิดว่ามันแป๊บเดียวหรืออะไรยังไง
ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้เขาคิดอะไรอยู่อาจจะเหม่อลอยอาจจะใจลอยจนไม่ทันได้ดูสัญญาณไฟ แล้วมอไซค์มาเร็วมาก
แล้วขับพุ่งตรงมาเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติเจอสี่แยก
ไม่ว่าจะมีไฟแดงหรือไม่มีไฟแดงชะลอก่อนเมื่อคุณชะลอแล้วคุณจะมีสติทันทีว่า
ไฟแดงหรือเปล่าหรือไฟเขียวไหม หรือว่าคุณต้องหยุดรอให้รถคันอื่นไปก่อน ค่ะ
ค่ะ เออ ใช่เอามาให้ดูกันเพื่อ ฝากเตือนกันนะครับ
เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันไป